เพราะว่าเขาเปิดเป็นตำหนักร่างทรง

แต่ปัญหาก็คือเขามียาเสพติดด้วยค่ะ
อ้างว่าต้องเสพยาก่อนก่อนที่จะดูดวงได้

นายสุภาชัยลีเขาสูงในอำเภอน้ำพอง
ร่วมกับตำรวจทหารฝ่ายปกครอง

ชื่อตำหนักสุโขบรม๒

บ้านท่าโพตำบลท่ากระเสริม

รับทรงเจ้ารับดูดวงเสริมชะตา

ขณะที่ชาวบ้านกำลังทำพิธีดูดวง

จากการตรวจค้นปรากฏว่าคุณผู้ชมคะ
เจอยาไอซ์บรรจุอยู่ในซองสีขาวหนึ่งกรัม

อยู่ในห่อสีส้มสิบเก้าเมตร

ซ่อนอยู่ในลิ้นชักพลาสติกภายในห้อง
และอุปกรณ์การเสพยาไอซ์อีกหนึ่งชุด

จากการสอบสวนพระธวัชชัยศรีอรุณ

ก็รับสารภาพว่าเสพยาไอซ์จริง
มีโยมที่รู้จักนำมาขายให้

ต้องเสพก่อนเสพก่อนเข้าทรง

ก็เปิดสำนักดูดวงแบบนี้มานานแล้ว

สามสิบสาม ถูกเหรอคะ?

คนก็เลยทยอยกันไปไม่ขาดสายเลย

ต้องศึกนะคะแล้วก็แจ้งข้อหามีสารเสพติด

ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ